ตอนนี้ใครเลี้ยงหมูเนี่ยเขาหวาดภาวะกัน
เขาบอกหมูที่เลี้ยงไว้อยู่ดีก็ถูกกินเครื่องใน

ชาวบ้านเขาก็มีความเชื่อกันว่านี่น่าจะเป็นฝีมือของเสือ

แม่ตู้บอกว่าที่ ที่บ้านหมู่แปดว่า ปรากฏว่าได้ยินคนเว้าใส่หูอยู่ว่าเห็น นี่ล่ะเลยคิดว่าเป็น
นี่ตัวนี้คักนี่ นี่แหละค่ะซากลูกหมูวัยหนึ่งเดือนที่เห็น
บางตัวเหลือแค่หัวบางตัวเหลือโครงกระดูกสันหลัง
ก็น่าสังเกตว่าทุกตัวถูกกัดช่วงท้อง
อวัยวะภายในหายไปทั้งหมดเลยนะคะ
ทำให้ชาวบ้านหนองสะปลาหมู่แปด

เพราะเชื่อว่าน่าจะเป็นฝีมือของเสือ
เพราะก่อนหน้านี้มีกระแสเรื่องเสือหลุดออกจากกรงมานะคะ
ชาวบ้านบางส่วนเชื่อว่าเป็นฝีมือตัวเงินตัวทองค่ะ

อาจจะเป็นฝูงสุนัขจรจัด ห้าถึงหก ตัวที่ท่าทางดุร้าย
เพราะก่อนหน้านี้ก็เพิ่งเข้าไปกัดเป็ดแล้วก็วัวของเพื่อนบ้าน
แต่ว่าผู้เสียหายไม่ได้บอกใครเรื่องก็เลยเงียบไปค่ะ
แล้วตัวกินใส่แล้วตัวกินเบิดตัวทีนี้ แต่ว่าโอ้ เหตุการณ์นี้เกิดมาโดนปานใดแล้ว
บ่ค่ะ สองสองเดือนที่ว่ากินเป็ดสิบเจ็ดตัวนี่บ่ค่ะอ๋อ ประมาณสองเดือนนะครับเนี่ย ครับผม เหลือหัวหรือบ่หรือจังไดค่ะ เหลือหัวเนี่ยตัวเหลือตัวเหลือตัวแต่ตัวกินไส้ โอ้ แต่ของแต่ของหมาแต่ของเป็ดตัวเงือดไหลข้อก็ดีๆเข้าไปกินได้ทันที อืม
นายสวัสดิ์เท้าเนาอายุ หกสิบแปด ปีเจ้าของฟาร์มหมูนะคะ
บอกว่าเลี้ยงหมูมาหลายสิบปีแล้ว

ช่วงเช้าเดินไปดูคอกลูกหมูหกตัวตามปกติ

พอเดินตามหาก็พบซากหมูกระจัดกระจายในสถานที่ต่างนะคะ
ส่วนหมูแม่พันธุงตกใจที่เห็นลูกถูกทำร้าย
ตามตัวแม่หมูก็มีรอยขีดขวนเต็มไปหมด
ก็เลยประสานตำรวจให้เข้าตรวจสอบค่ะ
เรื่องต้นทางตำรวจแนะนำให้ผู้เสียหายเก็บซากหมูเอาไว้
เพื่อจะรอเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์ลงพื้นที่ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
ว่าสัตว์ประเภทไหนกันแน่ที่เป็นสาเหตุของการตายของลูกหมูในครั้งนี้